เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายจราจรใหม่
รู้หรือยังตำรวจยึดใบขับขี่ไม่ได้แล้วนะ
เป็นกฎหมายใกล้ตัวผู้ขับขี่ผู้ใช้รถใช้ถนน

แต่ว่าการที่ตำรวจเขายึดใบขับขี่ของเราไม่ได้
ไม่ใช่หมายความว่าเราจะทำผิดได้นะ
เพราะตำรวจเขามีวิธีการมีเทคนิคที่ทันสมัย
ในการที่จะตรวจสอบแล้วก็ตัดแต้มตัดคะแนนของคุณ

ก็คือนอกจากยึดใบขับขี่ไม่ได้แล้ว
มันก็ยังมีเรื่องของการโชว์ใบขับขี่ดิจิทัล

แต่เป็นการส่งใบสั่งผ่านปรายศนีย์ไปที่บ้าน

ในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพค่ะ

ถ้าทำกันบ่อยทำกันจนชิน
ก็กลายเป็นเรื่องธรรมดา

ตำรวจจับรถ
ไม่ว่าจะรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค

ไม่ต้องไปปรับกันที่โรงพัก

เขาบอกว่ากลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว

เรื่องแบบนี้มีน้อยครับ

ตำรวจก็กระอักกระอ่วนใจ

เพราะดีไม่ดีเดี๋ยวจะหาว่า

ก็จะต้องมีวิธีการเยอะครับ

ผมเคยเจอกับพักพวก

ตำรวจบอกว่าโน่นไปที่เสาไฟฟ้า

เขากระมิดกระเมียนทำกันครับ

จราจรบางพวกบางกลุ่ม

ก็จะบอกดื้อเลย

ไม่งั้นแล้วต้องไปโรงพัก

การจ่ายเงินกันข้างถนน
อย่างนั้นเนี่ยมันสะดวก

แล้วถูกกว่าที่จะไปจ่าย

ระหว่างคนทำผิด

กับเจ้าหน้าที่ที่รักษา

จ่ายกันข้างถนนตรงนั้น

เขินทั้งผู้ให้ผู้รับ

แล้วก็ได้พยายามแก้ปัญหาเหล่านี้มาตลอด

ยังเจอปัญหาแบบนี้กันอยู่
คือปรับโดยไม่มีใบเสร็จ

เงินก็ไหลไปสู่กระเป๋าตำรวจ

ระดับผู้บริหารโรงพัก

สาเหตุเรื่องนี้เพราะอะไร

ระหว่างคนที่กระทำความผิด

นี่แหละครับเรื่องพรบ.

ทำได้แค่ขอดูเพื่อออกใบสั่ง
ดีเดย์วันที่ยี่สิบกันยา

เรื่องนี้จะแก้ปัญหาได้ไหม

กฤษณะพัฒนาเจริญ

คือพรบจราจรทางบก

แห่งพรบจราจรทางบก

ลงทะเบียนตอบรับไปยัง
ภูมิลำเนาของเจ้าของรถ

เพื่อให้ชำระค่าปรับภายในระยะเวลาที่กำหนด

ก็จะต้องมีใบอนุญาตขับขี่

ที่เรียกกันว่าใบขับขี่ดิจิทัล

ค่าปรับที่สอนอ
การที่ต้องไปจ่ายค่าปรับที่สอนอ

ยอมจ่ายค่าปรับกันข้างถนน

ร้อยเวรบอกว่าใบขับขี่ของคุณ
จ่าที่จับยังไม่ส่งมา

ร้อยเวรไม่อยู่ต้องไปนั่งรอ

กว่าจะไปจ่ายค่าปรับใบขับขี่ได้

คนจึงมีความรู้สึกว่าการไปจ่าย

รับใบเสร็จเป็นพลเมืองดี

ไม่ส่งเสริมเงินใต้โต๊ะโอ้โหทำไมมันยุ่งยาก

ฉะนั้นนี่คือที่มา
ของพรบฉบับใหม่ว่า

ไม่จ่ายเวลาไปต่อทะเบียนรถ

เรื่องนี้พูดกันมานานแล้ว

มีปัญหาแต่ว่าช่วงสอง

แล้วว่าขู่กันเฉย
เพราะระบบคอมพิวเตอร์
ข้อมูลระหว่างตำรวจ

ยังไม่เชื่อมกัน ได้ใบสั่งไม่ไปจ่ายใบสั่งไปต่อทะเบียนรถ
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น คนก็เลย ไม่
ไปจ่ายใบสั่งตามที่ส่งมาที่บ้าน แต่จากนี้ไปเนี่ยพรบ.
ฉบับนี้ออกมา ขณะนี้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบกันยาเป็นต้นไปต้อง
ระวังนะครับ ระบบมันจะเชื่อมกัน พอระบบเชื่อมกันทีนี้
แหละ พอไปจ่ายทะเบียนประจำปี สมมุติค่าต่อทะเบียน สองพันห้าร้อย มัน
จะมีค่าใบค่า ค่าจ่ายค่าใบสั่ง แล้วบวกค่าปรับเพิ่มเข้า
ไปอีก อันนี้ เขาเชื่อมกันได้แล้ว อย่าไปคิดว่า ได้ใบสั่ง
ทางปรายศนีย์แล้วให้ไปจ่ายเงินแล้วไม่ยอมไปจ่ายเดี๋ยวนี้จุด
จ่ายก็ง่ายครับ สะดวก ฉะนั้นผลของพรบฉบับนี้ นำมาสู่
การตั้งคำถามที่ว่า แล้วจะแก้ไข แล้วจะแก้ไขปัญหา รีดไถ
กันข้างถนนได้ไหม จ่ายค่าปรับโดยไม่มีใบสั่ง จ่ายค่าปรับ
โดยไม่ต้องรับใบเสร็จ เพราะคนจ่ายก็มีความรู้สึกว่าสะดวก
แล้วก็กลายเป็น กลายเป็นธรรมเนียมปกติว่าอย่างนี้แหละทำกัน
เป็นปกติ เรื่องไม่ปกติแบบนี้มันไม่ควรจะเป็นปกติครับ ก็หวัง
ว่าเรื่องนี้มันน่าจะแก้ไขได้แต่ อย่างที่คุณสืบสกุลบอก
เมื่อสักครู่ พอออกมาอย่างนี้อย่าไปคิดว่าทำผิดกฎหมาย แล้ว

ถ้าการคุ้มครองสิทธิของประชาชนไปส่งเสริมให้คนทำผิดกฎ
หมาย มันจะยุ่งกันไปใหญ่มันเป็นต้นเหตุของรถติด นี่ผมก็ยัง
ห่วงอยู่บอกว่า ไม่ให้แปะใบสั่ง ไว้กับรถ อ่าแล้วรถที่ไปจอดในที่
ห้ามจอดเป็นต้นเหตุให้รถติดเป็นต้นเหตุให้เกิดคอขวด ถ้า
ตำรวจไม่เอาใบสั่งไปแปะไว้ เอาใบสั่งไปแปะไว้ไม่ได้แล้ว
จะทำยังไง ตำรวจก็ต้องเฝ้าจนกว่าเจ้าของรถจะมา แล้วถึง
จะเขียน เขียนใบสั่ง อย่างนั้นเหรอครับ อันนี้ก็ต้องเข้าใจ
ด้วยว่า เรายังเป็นประเทศที่คน ละเมิด กฎหมายอยู่เยอะ เราโทษ
ตำรวจแต่ในขณะเดียวกันเราควรจะโทษตัวเองด้วยว่า เรา ละเลยไม่
เคารพกฎหมาย แล้วเป็นต้นเหตุ ของทำให้รถติด แล้วถ้าวันหนึ่ง
กฎหมายออกมาคุ้มครองประชาชน แต่ว่าไปขัดขวางการทำหน้าที่
ของตำรวจปัญหามันยิ่งเยอะขึ้นเรื่องนี้ต้องตามดูต่อว่าสุด
ท้ายขึ้นมาจะลงเอยยังไงแต่อย่างน้อยเนี่ยผมคิดว่าระบบ
การปรับกันข้างถนน ตั้งศาลเตี้ยเรียกเงินกันข้างถนนไม่มี
ใบเสร็จรับเงินมันน่าจะเบาบางลงหลังจากวันที่ยี่สิบกันยาย
ยนนี้ คอยดูว่ามันจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างครับคุณบุ๊คครับ
คุณน้ำแข็งครับ ก็เป็นกฎหมายใหม่ใกล้ตัวเราที่ยังต้องทดลอง
ศึกษากันไปก่อนใช่ไหมอาจารย์ช่วงแรกๆนี้ลองผิดลองถูกกันก่อนนะครับ แล้วก็ช่วง
นี้ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะไปโหลดใบขับขี่แบบดิจิทัลเนี่ย
คลี่ขจายด้วยนะครับที่มาขยายเรื่องนี้มาพูดถึงเรื่องนี้
ให้เราได้เตรียมตัวกันไว้นะอย่างที่อาจารย์บอกสารเตี้ยอาจจะ
ลดน้อยลงเราก็หวังไว้เช่นนั้นเหมือนกันนะครับแต่ทั้งหมด